อายุงานเยอะแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากเล่นแล้ว

แล้วก็อยู่ในวงการมายาวนานมาก

วันนี้จะมารับไปพูดคุยกันนิดนึงนะคะ

ได้มาขับ รถให้คุณนุ่ นได้นั่งนะคะ สวัสดีค่ะ

คุณนุ่นวรนุชคือหนึ่งในตำนานของวิกหมอชิด

ขอบคุณที่ทุกคนเวลานึกถึงนุ่นแล้วยังนึกถึงช่องเจ็ดอะไรเงี้ย
แล้ววันหนึ่งอะเหมือนเราไม่ได้ทำงานกับที่ช่องนี้นานใช่ไหม คะ อืม
แล้วเรา กลับไปเงี้ยเราก็มีความสุขนะ ค่ะ

อบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ ทุก คนก็น่ารักเหมือนเดิมอืม

นุ่นเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าคืออ้ำเนี่ยเป็นเพื่อนจริงๆไม่เคยแข่งกันเลย
ก็มีสองเรื่องที่ได้เล่นด้วยกัน
ก็ดูแลกันไปมันไม่ต้องแข่งกันน่ะ

ชอบในงานในผลงาน character ที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเจอคุณอ้ำพัชราภางานน้องบี

บ้างคะเจอกันแล้วอู้แฟนคลับเกรียวกราวน่าดูเลยนะแบบ ก็มีคน

ก็นั่งก็คุยกันนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้แซวเรื่องแบบคู่ของเพื่อนไหมคะ?

การทำงานถ่ายละครยุคนั้นกับยุคนี้ต่างกันเยอะ

แต่มันก็มีหลายเลเวลหลายระดับหลายแบบ

แล้วนุ่นก็กลับมากรุงเทพนะบินกลับมา

พอถ่ายหนังสือเล่มนั้นเสร็จประมาณสมมติสองทุ่ม

รันยาวไปถึงสี่ทุ่มของอีกวันหนึ่งเลยอะ

ไม่ ไม่

อะ เราอยาก ทำงานที่เรา มีความสุข เพราะ ว่าอะไร คะ
เป็นผู้จัดเนี่ยเรารับผิดชอบคนเยอะอะไม่ไหวค่ะ

แต่ว่าก็อย่าลืมวรนุชนะคะ
ตั้งใจทำงานตรงต่อเวลานะคะ ไม่วุ่นวายนะคะ
สวยคงกระพัน อมตะ มากอยู่ในวงการมายาวนานเนาะรู้สึกไงกับคำว่าตัวแม่คะ โอ้โห fierce ติดต่อได้นะ คะตัวแม่เนี่ย อาจจะเป็นแบบคนที่
ทำงานมาเป็นระยะเวลานานสำหรับ นุ่นนะในแง่นั้นคือก็โอเค ค่ะ

ประสบการณ์ทำงาน เยอะ โอ้
คือนุ่นหลายคนจะติดภาพแบบเป็นนางเอกแบบสายดราม่าอะไรอย่างนี้
ก็อยากจะบอกนะคะว่าจริงๆเราเล่นละครได้หลายแบบหลายแนวนะ
ไม่ใช่เดอะดราม่าอย่างเดียว ก็เอาจริงๆก็ดีใจ
เพราะว่าเขาชอบงานเราเขาดูงานเราแล้วมันเหมือนแบบเราไปอยู่ในใจเขา
แต่งานอื่นๆอะพอคนดูแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเออเขาก็เล่นแบบนี้ได้
คือนุกก็อยากให้เป็น แบบนั้นอยากให้เล่นกับใครก็ได้ อืม ค่ะ
การรักษาระดับฝีมือนี้มันยากไหมนุ่นว่า
คืออย่างแรกเลยนะ นุ่นยังรักการทำงานอยู่ ทั้งค่ะ

คือบางคนอาจจะแบบอายุงานเยอะแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากเล่นแล้ว

แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ ละครไทยเองเนี่ย
ก็เปิดอะไรใหม่ ๆ ขึ้นเยอะมาก
พล็อตใหม่ๆ อะไรใหม่ ๆ ที่ ทำให้คนดูได้รู้สึกว่า อ๋อ

แล้วด้วยความที่เราก็เป็นคนแบบชอบดูเกาหลีด้วย
เราก็จะรู้สึกว่าเอออยากให้แบบของไทยเราเป็นแบบนั้นน่ะ มันไปถึงนั่นเนาะ

ก็ตามอายุ ก็ตามอายุ

สำหรับ นุ่นนุ่นว่ามันคือการออกกำลังกายที่ดีมากๆเหมือนกัน ใช้วอ ค่ะ โอ้

แล้วก็มีบิวอาหารเสริม ค่ะ สิบ

ปีดูแลความรักยังไงคะให้หวานฉ่ำ

ก็คือเราทำวันนี้ให้ดี

ทำไมเขาไม่เป็นแบบนี้ทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ให้เรา
เราก็อยากจะให้เราเนี่ยตัวเราเองเนี่ย
อยู่กับปัจจุบันที่เราอยู่แล้วมีความสุข

แต่ก็เป็นคู่ที่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะ

คนนี้กำลังมีละคร วุ่นรักนัก

ต้องไปเรียนไปศึกษาว่าเออเขาทำกันยังไงเป็นยังไง

สนุก ถ้าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นคู่รักนักข่าว
ความที่แบบคนเห็นว่ารักกันรักกันอะไรเงี้ยแต่
จะมีแบบมีเรื่องที่ทำให้ไม่ถูกกัน อ๋อ

ในชีวิตจริงๆกับในละครมันต่างกันอ่า
ก็เรียกว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ท้าทายคุณนุ่นเนาะ

ก็ฝากละครนะคะ วุ่นรักนักข่าว
ก็เป็นอีก เรื่องหนึ่งที่ทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว อืม
ก็ยังเป็นบทบาทใหม่สำหรับ นุ่นอืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่แอนดริว

ก็อยากจะฝากติดตามเป็นเรื่องราวของนักข่าวนะคะ
แวดวงเมาส์มอยเนี่ยเหรอคะ
ข้อสำคัญเรื่องนี้นี่คือเขาไม่ทิ้งความเป็นนักข่าว

ตอนนี้เราก็ถึงที่หมาย ถึงที่หมายแล้ว

วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณนุ่นวรนุชด้วยนะคะ

จ้า